ด้วยเรื่องของการพิจารณาขยายเวลาการเปิดเข้าชมนิทัศกาลพระเมรุมาตรที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
รองนายมนตรีบอกว่าขอเวลาประเมินตัวเลขประชาชนที่เข้าชมพระเมรุมาตรอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
หากยังมีจำนวนมากเหมือนกับช่วงห้าวันที่ผ่านมา
ก็จะเสนอนายกรัฐมนตรีให้ขยายเวลาการเข้าชมออกไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายรัฐมนตรี
ระบุว่าการเข้าชมนิทัศกาลพระเมรุมาตร
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
ของประชาชนตลอดห้าวันที่ผ่านมา

มีประชาชนเข้าชมนิทัศกาลแล้วจำนวน สองแสนสี่หมื่นห้าพัน คน

ที่ไม่ต้องใช้ระยะเวลาในการเข้าแถวนานนัก
โดยมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
อำนวยความสะดวกในแต่ละรอบเวลา
ซึ่งแต่ละรอบใช้ระยะเวลาเข้าชมประมาณหนึ่งชั่วโมง
เฉลี่ยรอบละ หกพัน คนแต่เป็นการทยอยเข้าไป
ต่อไปอีกไหมหลังจากพฤศจิกายน ผมก็เรียนว่าผมก็จะทำประเมินแบบนี้ไปทุกห้าวัน ถ้าถึงวันที่สิบห้าแล้วยอดยังคงที่ก็คือประมาณห้าวัน สองแสนสี่ ห้าวัน สองแสนสี่ เนี่ยผมก็จะนำเรียนท่านนายก เพื่อขออนุมัติว่าสมควรที่จะต่อไปอีกหนึ่งเดือน ท่านนายกเห็นสมควรก็จะนำกราบบังคมทูลขอพระบรมราชานุญาตจาก
คุณผู้ชมคะส่วนพระเมรุมาตรจำลองในต่างจังหวัด
ก็จะมีการประเมินและดำเนินการในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ
คือจะดูว่ามีประชาชนจำนวนมากน้อยขนาดไหนนะคะ
ถ้าประชาชนไม่ได้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ก็จะปิดเวลาเดิมวันเดิมก็คือสามสิบพฤศจิกายนตามกำหนด
ยืนยันว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่เน้นความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเป็นหลักนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ทำงานสำเร็จด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ส่วนที่กำแพงเพชรนะครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้มีประชาชนเดินทางมาชมความงดงามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำแพงเพชรแล้วก็ฝ่ายปกครองคอยดูแลความเรียบร้อย

วันนี้ทางจังหวัดได้ลื้อถอนไม้กระดานทางเดินนะฮะ

ส่วนดอกไม้ที่ยังคงสภาพความสวยงาม
ทางจังหวัดก็เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถนำกลับไปประดับตกแต่งบ้านเรือนได้นะครับคุณเขียนมาสอน
ก็มีประชาชนที่ทราบข่าวก็เดินทางมารับดอกไม้ไปอย่างต่อเนื่อง
บางคนนี่ก็เอารถกระบะมาเลยก็มีนะครับ
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็มี
บอกว่าวันนี้ก็ได้ดอกดาวเรืองกับดอกสร้อยไก่

คือความตั้งใจก็เพื่อเอาไปขยายพันธุ์นะครับเพราะ
เชื่อว่าดอกไม้ทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณพระเมลุมาตรจำลองเนี่ยเป็นดอกไม้ของพ่อ
จะมีความเป็นสุริมงคลแล้วก็จะได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
ส่วนที่วัดบวรนิเวศและวัดราชบพิษนะคะประชาชนจำนวนมากเลยนะคะคุณภาคภูมิ
ยังคงเดินทางไปกราบสักการะพระบรมราชสรีรางคารในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างต่อเนื่องค่ะ
ที่วัดราชบพิษเปิดให้ประชาชนเข้ากราบสักการะภายในพระอุโบสถเป็นกรณีพิเศษนะคะ
ก็คือสองรอบจากเดิมอนุญาตเฉพาะวันพระเท่านั้นค่ะ
ประชาชนเดินทางมากราบสักการะพระบรมราชสรีรางคารในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามอย่างต่อเนื่องนะคะ
จากเดิมเนี่ยทางวัดได้ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าไว้บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถค่ะ
เพื่อให้ประชาชนได้เดินทางมากราบศักระ
ขณะที่การที่จะเข้าไปด้านในพระอุโบสถ
ทางวัดเปิดให้เข้าได้เฉพาะวันพระเท่านั้น
แต่ประชาชนเดินทางไปเยอะเลยนะคะทุกวันเลยด้วย
ทางวัดราชบพิสถิตมหาศรีมาราม
ก็เลยเปิดให้ประชาชนเข้ากราบสักการะพระบรมราชสรีรางคาร
หลวงราชการที่เก้าภายในพระอุโบสถได้เป็นกรณีพิเศษ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะแบ่งเป็นวันละสองรอบนะคะคุณผู้ชม
รอบแรกคือช่วงเช้า แปดโมงเช้าถึง สิบโมงเช้านะคะ
ส่วนรอบที่สองคือช่วงเย็นค่ะสี่โมงเย็นไปจนถึงหกโมงครึ่งนะคะ
ส่วนที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร พระโสพลคณาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
เปิดเผยว่าประชาชนก็ยังคงเดินทางเข้ากราบสักการะพระบรมราชสรีรางคารในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งประดิษฐานณฐานองค์พระพุทธชินศรีภายในพระอุโบสถก็ยังเปิดตามปกตินะคะ
ช่วงเช้าเปิดให้เข้าสักการะตั้งแต่ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ช่วงเย็นก็เปิดไปจนถึง สามทุ่มค่ะ
ช่วงค่ำจะมีการสวดมนต์ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าประชาชนก็สามารถร่วมสวดมนต์ได้ในช่วงค่ำของทุกวันนะคะ